อยู่ที่เรื่องราวความฮอตของน้องน้ำตาลชะลิตานะคะ
วันนี้เนี่ยทันทีที่เธอเดินทางมาถึงเมืองไทย
โอ้โหบรรดาแฟนนางงาม

ปักหลักรอต้อนรับน้องอยู่แล้ว

ให้เราได้ฟังกันด้วยไปติดตามข่าวนี้พร้อมกันเลยค่ะ
กลับมาประเทศไทยพร้อมกับการต้อนรับสุดอบอุ่นจากแฟนนางงามชาวไทย
ที่เดินทางไปรอรับน้ำตาลชะลิตากันแน่นสนามบินสุวรรณภูมิ
ซึ่งสาวน้ำตาลได้เปิดใจด้วยรอยยิ้มว่าเธอขอบคุณคนไทยทุกคน
ที่ช่วยส่งกำลังใจและแรงโหวตให้เธอในระหว่างการประกวด
ทำให้เธอสามารถทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยได้อย่างเต็มที่
และแม้จะยอมรับว่าเสียดายที่พลาดโอกาสเข้าไปยืนในรอบ สาม คนสุดท้าย
แต่เธอก็ไม่เสียใจเพราะการเข้ารอบหกคนสุดท้ายในรอบยี่สิบแปดปี
บนเวทีนางงามจักรวาลก็ถือว่าสูงสุดของชีวิตเธอแล้วล่ะค่ะ
รู้สึกตื้นตันใจมากเลยค่ะ ที่ทุกคนมาต้อนรับเยอะขนาดนี้
ตั้งแต่วันแรกที่ได้ไปทำกิจกรรม
ไม่มีวันไหนที่แบบไม่มีความสุข
ไม่มีวันไหนที่กดดัน ไม่มีวันไหนที่ท้อเลยค่ะ
ทุกวันคือสนุกกับมันแล้วก็ ไม่มีคำว่าเหนื่อย
ทุกวันตานทำเต็มที่ทำทุกวันให้ดีที่สุด
เต็มที่ทุกวัน ต่อให้ผลออกมาเป็นยังไงแต่
จะยอมรับในสิ่งที่ปรางทำค่ะเพราะว่าปรางทำเต็มที่แล้ว
แต่ก็แอบเสียดายนิดนึงว่าแบบอยากจะเอามงกุฎกลับมาบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย

ขอบคุณมากเลยค่ะที่แบบอดหลับอดนอนทำให้ขนาดนี้
ดีใจมากที่แบบ เป็นหนึ่งใน แปดสิบห้า คนที่ทุกคนโหวตให้เยอะขนาดนี้
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจากใจจริงๆ
มันดีใจมากค่ะที่

ชื่อประเทศไทยของเราไปประกาศบนโลกค่ะ